ดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีครับมีหนุ่มคนหนึ่งขับรถครับ

รวมทั้งไปชนกับรถที่จอดอยู่เสียหาย
รวมห้าคันและมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ กู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน ห้า คันรวดบนถนนบ่อวิน ในพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงลงเนินเขาขยาย พบรถกระบะอิซูซุสีขาวอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน ภายในรถพบนายภัทรพลแสงเจริญอายุ สามสิบหก ปี คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลืออยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จ
สอบสวนนายทองพูนทุมเสนอายุ สี่สิบหก ปี
ก่อนเกิดเหตุจอดเปิดไฟเตรียมเลี้ยวขวา
จู่นายพัทรพลขับรถลงเนินมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนรถของตนเองก่อนจะชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ทำให้รถเสียหลักหมุนไปชนกับรถที่จอดอยู่ข้างทาง
ได้รับความเสียหายอีกสามคัน
พ่อแม่ของเด็กนักเรียนชายวัย สิบห้า ปี
นั่งร้องไห้แทบขาดใจอยู่ข้างศพของลูกชาย
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถไถนาในพื้นที่หมู่
สิบ ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ผู้เป็นพ่อนั่งกุมมือลูกชายอยู่ตลอดเวลา
สร้างความเวทนาให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
ใกล้กันพบเศษซากชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์

ขี่รถจักรยานยนต์คนละคันกลับจากโรงเรียน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถไถนาขับสวนเลนมา

ทำให้ผู้เสียชีวิตที่ขี่ตามหลังมาเบรกไม่ทัน
พุ่งชนอย่างจังจนเสียชีวิตขาดที่
ส่วนรถไถนาคู่กรณีขับหลบหนีไป แล้วรถไถมานี่มันจะเลี้ยวเข้าเนี่ยมันตัดหน้าแล้ว รถพี่
เขาก็ชนแล้วผมหักหลบได้แล้วลงข้างทางไปล้มข้างหน้าครับ ครับ เราก็ล้ม อืมแต่เรามากันสองคน สอง ผมมาสองคนครับ
คัน ขับตามกันมา ขับมาไวไหม สองคันครับ ใช่ครับ มาประมาณหกหกสิบแปดสิบครับ เรามาจากไหนเรามาจะไปไหนกัน
ผมมาจากโรงเรียนไว้แก้ศูนย์ครับ

ติดตามคนขับรถไถมาสอบปากคำ

ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
ชนต้นตาลข้างทางริมถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่บ้านหัวหนองตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่
ข้าวของท้ายรถกระบะกระจัดกระจาย
ภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตสามศพ
ในจำนวนนี้มีเด็กชายวัย สิบเอ็ด ขวบรวมอยู่ด้วย
และยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนเป็นหญิงวัย หกสิบสาม ปี
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรอยเบรกบนถนนเป็นทางยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร
ก่อนจะพุ่งชนกับต้นตาลผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
รถกระบะคันนี้ขับมาจากอำเภอโนนศิลามุ่งหน้าอำเภอบ้านไผ่ด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับหักหลบอะไรบางอย่างอยู่เลนขวา
และทำให้รถเสียหลักไปฝั่งซ้ายตกลงข้างทางพุ่งชนต้นตานอย่างจัง
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการหลับใน